กลุ่มศิลปินตลกนะครับได้ประพันธ์บทเพลง
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมีได้
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

หลังจากรวมตัวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ภายใต้สมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา

นักแสดงตลกแถวหน้าของเมืองไทยนะครับ
โดยแบ่งเป็น สอง ผลงานเพลงได้แก่
บทเพลงพระราชบิดาขับร้องโดยชูศรียิ้ม

ประพันธ์คำร้องและทำนองโดยอาจารย์ภัยทูลขันทอง

ลองไปฟังตัวอย่างของบทเพลงนี้กันครับ
สวรรคาลัย ส่วนอีกหนึ่งบทเพลงนะครับ

ถ่ายทอดความโศกเศร้าอาลัยของคนไทยทุกคน
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ยังมีกลุ่มศิลปินตลกหลากหลายรุ่นนะครับ

โอ้ ทูลกระหม่อมแก้ว จากไปแล้วสู่สวรรค์
นข้าลาย น้ำตาหลังใจพัง สลายแผ่นดินร้องไห้ ใจ จะขาดแล้ว
ทูลกระหม่อมพ่อ ลูกจะขอ เดิน
ตามแนว น้ำตาร่วงพ่อหลวงจากแล้ว
ดังดวงแก้วสู่แล้วสวรรคาลัย